โฟกัสเมื่อวานนี้มันไปอยู่ที่เรื่องของสภาพศพของคุณแตงโมนิดา
ว่าจริงแล้วสิ่งที่คุณหมอหมอนิติเวศ
แล้วก็ตำรวจที่มีการแถลงออกมาก่อนหน้านี้
สาเหตุการเสียชีวิตบอกว่าเนื่องจากขาดอากาศหายใจ

แต่มันไม่ได้พูดถึงสิ่งที่พี่ไทยเขาไปเจอมากับตา
เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชม

เราก็เลยโทรไปสอบถามแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ค่ะ
ท่านเป็นอดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมนะคะ
นี่ค่ะนี่เมื่อคืนในรายการไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
คุณอรัชพรกับคุณภาคภูมินี่คือถามทุกคำถามถามแบบละเอียดยิบเลยนะคะ
ท่านเปิดเผยกับเราบอกว่าตอนนี้ยอมรับ
บอกว่าเห็นเพียงภาพถ่ายสองมุมเท่านั้น
เพราะฉะนั้นเห็นเพียงสองมุมเนี่ยท่านก็ออกตัวเลยบอกว่า

หากเป็นแบบที่คุณไทยบอกคือดวงตาด้านซ้าย
ขวาบวมไม่เท่ากันมีเลือดซึมฟันหัก
ก็ถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติของคนที่จมน้ำทั่วไปแล้วเสียชีวิต

คนที่จะตอบได้ดีที่สุดก็คือแพทย์คนที่ผ่าชนะสูตรพลิกศพคุณแตงโม
คาดว่าขณะนี้การตรวจทางกายภาพศพเบื้องต้น
มันเรียบร้อยไปแล้วแหละนะคะน่าจะเหลือเพียงผลการตรวจชิ้นเนื้อ
จำได้ไหมคะที่ส่งไปให้หน่วยงานภายนอกอีกสอง สองที่เนี่ย
ร่วมกันตรวจชิ้นเนื้อนะคะก็คือรามากับจุฬานะคะ
กระบวนการนี้ต้องใช้เวลาในการรอคือหนึ่งสัปดาห์อ่า
ทีนี้อีกหนึ่งประเด็นเมื่อวานนี้ที่พี่อุ๋ยภาคภูมิถาม
คุณหมอจนถึงวินาทีที่เราคุยกันเนี่ยที่บอกว่าคุณแตงโมไปฉี่ท้ายเรือ
แล้วก็ตกลงไปเนี่ยคุณหมอเชื่อไหม อืม
คุณหมอบอกว่าไม่ได้คิดแบบนั้นนะคือพูดตรงไม่เชื่อ
ไม่เชื่อว่าคุณโมไปฉี่ท้ายเรือแล้วก็พลาดตกลงไปนะคะ
ทีนี้อีกหนึ่งประเด็นที่ถามต่ออ่าสภาพบาดแผลที่ต้นขาขวา
ด้านในของคุณแตงโมล่ะคะที่บอกว่ามันเกิดจากใบพัดเรือ
คุณหมอพูดน่าสนใจคุณหมอบอกว่า
จากประสบการณ์การผ่าศพจมน้ำบาดแผลที่เกิดขึ้น
ไม่เหมือนแผลที่เกิดจากใบพัดเรือ
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นไปไม่ได้
ส่วนจะเป็นแผลที่เกิดจากแก้ววายแตกหรือไม่
อันนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้
หลักฐานคราบเลือดบนเรือแล้วก็เสื้อผ้า
คือตามเสื้อผ้าก็ต้องตรวจสอบได้ถึงคราบเลือดถูกไหมคะ ครับ

ลักษณะของน้ำที่มันเยอะมันต้องพัดพา
คือหนึ่งมันจะไม่ติดเสื้อผ้า
น้ำมันจะพาเลือดออกจากร่างกาย

คุณหมอบอกว่าหากจะให้ชัดว่าเกิดจากอะไร
ประเด็นแผลต้นขาขวาของคุณแตงโมเนี่ยนะคะ
ต้องนำชิ้นของกระดูกที่พี่ไทยบอกว่าแผลมันลึกถึงขั้นว่า

ต้องเอาชิ้นของกระดูกที่มีรอยตัดเข้าเครื่องสแกน

ก็จะทราบว่าเกิดจากอะไรค่ะ
ไม่คิดว่าเป็นเรื่องการไปนั่งปัสสาวะค่ะ
อย่างเงี้ยเป็นต้น แล้วก็รวมทั้งเรื่องบาดแผลที่ขา นะคะที่ ในฐานะที่ก็ผ่าศพที่มันลงน้ำโดนใบพัดเรือตัด
ค่ะก็ไม่เหมือนแต่ไม่ได้แปลว่าไม่ใช่ค่ะ
คือพูดง่ายๆคือเมื่อมันไม่เหมือนทั่วๆไปเราก็ต้องหาวิธีพิสูจน์ว่าเอ๊ะแล้วมันจะเกิดจากอะไรได้บ้าง
ถ้าเกิดว่าฟังจากคุณหญิงหมอนะคะคือแสดงว่าไอ้ต้นขาขวาที่เป็นแผลเนี่ยไม่ใช่จากแก้ววายหรอกนะ
จำได้ไหมที่ก่อนหน้านี้มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะจากขวดวายแก้ววายหรือเปล่า
แล้วก็มีการไปทำร้ายร่างกายคุณแตงโมแล้วก็มีการเปลี่ยนเรือเพราะว่าในภาพกล้องวงจรปิด

เขาเป็นกู้ภัยมันไม่ใช่นะคะ
เพราะฉะนั้นก็ตอบคำถามได้แหละค่ะ
ทีนี้คุณหมอพรทิพย์บอกต่อบอกว่า
หลักการทั่วไปศพจมน้ำต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเสียชีวิตเพราะอะไร
หากเสียชีวิตจากการจมน้ำจะต้องถามต่อว่า
ทำไมถึงตกลงไปในน้ำแล้วทำไมถึงขึ้นมาจากน้ำไม่ได้
ตำรวจต้องสอบปากคำคนที่อยู่ในเหตุการณ์ให้หมด
เอาให้สิ้นกระแสสงสัยตรวจร่างกายให้เร็วที่สุด
ไม่ใช่ปล่อยทิ้งไว้สองวันแล้วเรียกมาตรวจ

คุณหมอบอกว่าไอ้ลักษณะการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์นะ
ยิ่งยาวยิ่งยากหมายถึงว่ายิ่งนานยิ่งยาก ยิ่งตรวจยากค่ะ ใช่
แล้วถ้าเกิดว่ายิ่งสงสัยเรื่องของสารเสพติดแล้วด้วยนะคะ
ต้องเรียกมาตรวจร่างกายให้เร็วที่สุดนะคะ
พนักงานสอบสวนสามารถเข้าไปพูดคุยกับแพทย์
ไม่จำเป็นต้องรอเอกสารรายงานอย่างเป็นทางการจากแพทย์นะคะ
จริงแล้วมันเปิดเผยได้หรือเปล่ามันเป็นชั้นความลับหรือไม่
เรื่องนี้โอ้คุณหมอตอบคำถามชัดเจนเลยนะคะ
บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องสำนวนคดี

คุณหมอพรทิพย์ทิ้งท้ายด้วยว่า
ผลชนสูตรไม่ใช่ความลับในคดีแต่มันคือความจริงในคดีนะคะ
ว่าถ้าเกิดว่ากระแสสังคมตีกลับไปที่กระบวนการยุติธรรมแบบนี้
ชนสูตรอาจจะต้องมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวเร็วนี้หรือเปล่า
ครับ นะคะ นี่นี่
นี่คุณหมอแนะนำช่องทางหาทางออกให้แพทย์นิติเวศด้วยนะ
เนี่ย แล้วเมื่อวานนี้ที่
แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์เนี่ยเขาพูดไว้ท่อนหนึ่ง
บอกว่าจริงควรจะต้องปฏิรูปเรื่องนี้เลยนะ
เรื่องของการเปิดเผยผลชนสูตรเนี่ย

โดยเฉพาะครอบครัวของผู้เสียชีวิตควรจะได้รับรู้สิ่งนี้ด้วยนะครับ